ใส่ใจฉัน ผ่านคืนวันก็ยังฟังตรึงเสมอ สีหมึกชัดขึ้นทุกวัน คำว่าฉันนั้นรักเธอ
วันไหนที่ไม่ได้เจอก็คอยห่วงหา
เมื่อบังเอิญเห็นเธอควงใครอีกคน
ใจเคยสุขล้น ก็ปนเปื้อนด้วยน้ำตา
ยืนมองเธอสุขกับเขา ด้วยใจที่เศร้าเกินกว่า
จะลืมภาพเจ็บติดตาแค่เดินจากไป
คำว่ารัก ที่เธอเขียนลงใจฉัน
ต้องใช้กี่ล้านหยดน้ำตาลลบจึงจะหาย
ถึงเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็ไม่เคยรักใครง่ายเมื่อรักเธอคือให้หมดใจแม้ต้องเจ็บช้ำ
อยากจะถือว่ารักนี่เธอให้ยืม
อยากจะลืมเธอไปไม่ต้องจดจำ
แต่ก็อยากจะลืมได้ลง
จะยังคงร้องคนเช้าค่ำ
น้องร้องไห้ลบคำหนึ่งคำนี้ด้วยน้ำตา
เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ไม่เคยรักใคร
ง่ายเมื่อรักเธอคือให้หมดใจแม้ต้องเจ็บช้ำ
อยากจะถือว่ารักนี่เธอให้ยืม
อยากจะลืมเธอไปไม่ต้องจดจำ
แต่ก็อยากจะลืมได้ลง
จะยังคงร้องควรเจ้าคำ
น้องร้องไห้ลบคำหนึ่งคำ
นี่ด้วยน้ำตา นั่งร้องไห้ลบคำหนึ่งคำ